มาดูเรื่องของการปลดล็อกคลายมาตรการต่างๆล็อตที่สามกันก่อนนะคะ
ปกติแล้วค่ะสบคชุดใหญ่เขาจะประชุมกันทุกวันศุกร์
สรุปสถานการณ์ประจำสัปดาห์แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
มีการประชุมสบคชุดเล็ก แม้ว่าจะเป็นชุดเล็กนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมประชุมนะคะ
ก็มีการพูดคุยถึงกิจกรรมกิจการต่างที่จะได้รับการผ่อนปรนในระยะที่สามนี้
ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ทุกคนรอดูรายละเอียดหลังจากการประชุมชุดใหญ่วันนี้ช่วงบ่าย
น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนการแถลงของสบคค่ะ
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกนะคะ ระบุว่าในระยะที่ สาม จะมีการผ่อนปรนเพิ่มเติมอย่างแน่นอน
เช่น ร้านค้าใน ห้างสรรพสินค้าค่ะ จะผ่อน ปรนนะคะก็จะได้มี โอกาสที่ จะได้ เปิดมาก
ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเนี่ยนั่งรวมกันได้แต่ต้องมาด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ส่วนเรื่องของกีฬาจะมีการผ่อนปรนแต่น่าจะเป็นเรื่องของการซ้อมของนักกีฬาตัวแทนต่างๆ
รวมถึงการลดระยะเวลาเคอร์ฟิวในระยะที่สามนี้ทุกกิจกรรมทุกกิจการที่จะได้รับการผ่อนปรน
จะต้องลงทะเบียนผู้ใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ
ก่อนหน้านี้เราลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มก็คือลักษณะจะเป็นหน้าหนึ่งทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
แต่หลังจากนี้ไปนะคะอย่าลืมนะคะมันเปลี่ยนเอ็มเป็นแอปพลิเคชันแล้วเพราะฉะนั้นดาวน์โหลดไว้ก่อน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าสามารถดาวน์โหลดได้วันไหนนะคะติดตามเย็นวันนี้นะคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวานนี้ค่ะไปชี้แจงการอภิปรายร่างพรกฉุกเฉินสามฉบับ
เป็นวันที่สองนะคะที่อาคารรัฐสภายืนยันกลางสภาบอกว่าตอนนี้
ควบคุมสถานการณ์โควิดสิบเก้าได้ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย
เพราะทุกส่วนช่วยกันเต็มที่โดยเฉพาะอสมค่ะมั่นใจว่าเราจะไม่มีการระบาดรอบสอง
เหมือนต่างประเทศส่วนการขยายพรกรฉุกเฉินครั้งนี้
จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็คือน่าจะไปสิ้นสุดนะคะ
สิ้นเดือนหน้าสามสิบมิถุนายนค่ะ มาตรวจดูสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากก่อนหน้านี้สองสัปดาห์นะคะ
ต่ำสิบต่ำสิบตลอดเลยเกินสิบมาแล้วค่ะ
หนึ่งรายด้วยกันแต่ทั้งหมดเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้นะคะ
เดินทางกลับมาจากอินเดียหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสองปีค่ะ
กลุ่มที่สองกลับจากกาต้ามีหกรายด้วยกันแบ่งเป็นชายห้าราย
มีอาชีพพนักงานนวดแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
เป็นอาชีพแม่บ้าน ในจำนวนนี้ไม่มีอาการถึงสามรายค่ะ
แต่ว่าตรวจพบ กลุ่มที่สามเดินทางกลับจากคูเวต
เป็นเพศชายทั้งหมดทำงานที่แคมป์ของบริษัทต่างชาติ
สามคนนี้มีอาการป่วยนะคะขณะเดียวกันค่ะ
รักษาหายเพิ่มเติมกลับบ้านได้แล้ว
เพิ่มเติมเมื่อวานนี้สิบสี่รายและไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิต
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศไทยนะคะ สามพันหกสิบห้า ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย อยู่ในโรงพยาบาลน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ
เหลือหกสิบสามรายเสียชีวิตสะสมตัวเลขเท่าเดิมค่ะ
ห้าสิบเจ็ดศพค่ะ อืม บางคนเนี่ยฟังตัวเลขว่าเมื่อวานเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมาเป็นเลขสองหลักคือสิบเอ็ดรายตกออกตกใจว่า
เอ๊ะจะมีผลต่อการคลายล็อกก๊อกสามหรือเปล่าไม่ต้องตกใจนะคะ
เพราะว่า สิบเอ็ด คนอยู่ในสเตจควารันทีนคือเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ในสถานกักกันของรัฐไม่ได้เป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศ
เป็นผลมาจากการคลายล็อกก๊อกหนึ่งและก๊อกสองนะคะไม่ต้องกังวลค่ะ